ภายหลังจากเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย นายกลิน ที เดวี ได้เข้าพบเพื่อหารือถึงสถานการณ์ต่างๆ กับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงขณะนี้
ท่านทูตกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วค่ะ
ขอโทษทีนี่นะครับ
เชื่อมันต้องกับทิว

เมื่อไทยกำลังติดต่อไปในสถานการณ์ของโลกภาพเราพูดถึงเรื่องนั้น
และฉันสงสัยที่ได้ยินความคิดของเขา
เขาก็บอกให้ฉันที่ฉันสงสัยกับความสงสัย
ในวักษณะสงสัยของออลานด้าที่ฉันขอบคุณ
เรื่องกันยิ่งร่วมนี้
ขอขอบคุณค่ะ
ถามตอบถ้าใครคิดกาย

ก็แค่ใช้เวลายาวแต่กว่าลงมาก็ช้า
เพราะภายด้วยพวกเราได้คุยกันหายทุนเรื่อง
นะครับ
ครับหรือว่าเรื่องที่ว่าประเทศไทยจะ เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ยังไงนะครับแต่ก็คุยกัน เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิรูปประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งกำลัง
ดินหน้าไปไกลเลย เรื่องที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้ากลับไปสู่ประชาธิปไตยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนั้นยังได้ขอบพระคุณท่านอภิสิทธิ์ด้วยนะครับ ที่ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยได้ แสดงความเสียใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในออร์แลนโด
นะครับ แล้วก็ท่านทูตก็ขอบขอบพระคุณท่านองค์เรื่องนี้แต่
โดยรวมเนี่ยก็เป็นการหารือที่ดีครับมีคำถาม
เรียนถามท่านนิดนึงเลยท่านพูดแบบได้มองเห็นประชาธิปไตยที่ไทยกำลังจะได้
ภายในปีปลายปีหกสิบนะคะที่จะมีการเลือกตั้งตาม roadmap ของรัฐบาล So, uh, uh, do you think Thailand will uh,
ท่านลูกจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องกันทางไทยเนี่ยก็เหมือนกัน
แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าตามโรดแมพนะครับ
หวังว่าเขาจะคลี่คลายเหตุการณ์ต่างๆไปได้
ในประเทศไทยก็ได้คุยถึงแนวคิดท่าทีของพรรค
ต่อเรื่องการเมืองต่อเรื่องการประชามติ
โดยผมก็ยืนยันว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญที่สุด
คือการทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ อย่างมั่นคง นะครับ
ซึ่งเราเห็นว่าการประชามติจะต้องเป็นการทำที่เอื้อ
การให้ประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อนำไปสู่การยอมรับกติกานะครับ
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องมีกระบวนการที่ดี
ที่ทำให้ได้กติกาที่ดีแล้วก็เดินหน้าไปได้

ไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของความขัดแย้ง
แต่เป็นเรื่องที่จะพยายามส่งเสริมให้สังคมไทย
ได้พิจารณาเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญมากกว่านะครับ
แล้วก็เมื่อการประชามติผ่านพ้นไปแล้ว

จะทำให้การเมืองไทยมันมีความมั่นคงได้อย่างไร
เพราะว่าผมก็พูดถึง
ความท้าทายที่ประเทศไทยเผชิญอยู่โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
การที่จะช่วยทำให้ ความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจเนี่ย
มันไปในทิศทางที่เข้มแข็งมากขึ้น
เพราะประเทศไทยก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะต้องปรับโครงสร้าง
ทางเศรษฐกิจสหรัฐก็มีภาคเอกชนมีภาควิชาการ
มีความรู้มากมายเกี่ยวกับธุรกิจ

นะครับแล้วก็ทางด้านเหนือ ก็

การจะต้องมีพื้นที่ของการมีส่วนร่วม นะครับ

เพราะว่ามันก็เป็นก็เข้าใจดีว่าเป็นเรื่องของเรา
แต่ว่าก็พูดในมุมของหลักการประชาธิปไตย
ซึ่งผมบอกพรรคประชาธิปัตย์ก็ก็เห็นด้วย
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องคำนึงถึง ปัญหาความละเอียดอ่อน

กว้างขวาง ในเรื่องนี้ให้ได้นะครับ
คือกกตต้อง เป็นผู้ที่มาขจัดความไม่แน่นอน

ซึ่งหลายครั้งนี่ก็มาจากผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจ
กับสองเนี่ยผมคิดว่ากกต ควรจะ

ถ้าหากว่ามีการใช้ทรัพยากรของรัฐเนี่ยไปในทางที่ทำให้คนมองว่า
เอื้อต่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไอ้ความยอมรับก็จะไม่เกิดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ไอ้กระบวนการที่
ผมคิดว่า จริงๆที่ท่านนายกพูดเนี่ยนะครับ
คือบอกว่าถ้าอยากจะตั้งอะไรนะศูนย์ก็ตั้งได้ แต่อย่าทำผิดกฎหมาย นะ
ผมว่าเป็นท่าทีที่ถูกต้องนะครับ
ความหมายก็คือว่าถ้าใครอยากจะตรวจสอบ

สุจริตเที่ยงธรรมไหมเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่ง
แต่ว่าถ้าเอาอันนี้มาเพื่อประโยชน์ในด้านอื่น
เช่นเอามาบังหน้าการเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ นะครับ
ซึ่งมันก็มีข่าวคราวออกมาอยู่บ้างเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็คือว่าหลักการของการที่จะมีคนมาตรวจสอบการทุจริตเนี่ย
มีได้นะครับแต่ว่าอะไรที่มันผิดกฎหมาย
หรือผิดเงื่อนไขในปัจจุบันเนี่ยก็ก็ต้องทำไม่ได้
ก็ต้องอยู่ตรงนั้นอย่าไปสับสนว่า
ตั้งศูนย์ปราบโกงหรือตรวจสอบการทุจริตไม่ได้

ฝ่ายความมั่นคง

ผมอยากให้ให้พูดกันให้ชัดนะครับว่า
ไอ้สิ่งที่ทำไม่ได้คือการกระทำที่มันผิดกฎหมาย
ก็คือการไปเคลื่อนไหวที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
หรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งถูกจำกัดอยู่ในขณะนี้ นะครับ
เพราะว่าถ้าถ้าอนุญาตให้กลุ่มหนึ่งทำได้

แต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ

ก็ไม่อยากให้ ทางฝ่าย รัฐเนี่ยไปเป็นเหยื่อนะครับ
การยั่วยุ ให้เกิดภาพ บางสิ่งบางอย่าง
แล้วก็นำไปสู่การขัดแย้งความขัดแย้งมากขึ้น
ผมว่าที่ที่นายกพูดก็เป็นหลักก็ดีอยู่แล้วนี่ครับ
บอกว่าจริงๆศูนย์ตั้งได้แต่ว่าอย่าไปทำอะไรผิดกฎหมาย ภาครัฐภาครัฐเองควรจะต้อง มาตั้ง หลักอะไร ก็ ภาครัฐก็ต้องต้องต้อง
ตั้งหลักตามที่นายกพูดนั่นแหละถูกแล้ว
ค่ารถตัวเองเว้ยใจเว้ย โอ้
กูเองมาด้วยใจ มาเลย ไม่ใครจ้างเว้ย มาเลย ไม่ใครจ้าง
ต้องใจร่วม

เลย

คนเรานะมันมีกับประเทศถ้าให้ค่ากันเท่ากับ

ทำอะไรมามาด้วยใจ

อย่าไปให้ราคา

ปกป้องจัง นี่ปกป้องจังปกป้องจังเสือปกป้องจัง
ว่าเราจ้างมาไอ้เหี้ยกูมาด้วยใจ

ข้าวกินเองซื้อเองไม่ไหว
แม่งให้ให้ไปให้ราคามันมากไง ใช่ มันก็เลยได้เงินเพราะได้
ไม่ได้เงินไง กลัวได้ใจเนี่ย

ทั่วประเทศไทยไม่มีผู้หญิงก็ไม่
ตัวเว้ย เหี้ย
ของขึ้นเลยอย่าไปให้ท่ามันนะ

มาเลย

ขายแดกได้กันที่ไหนวะ

สงบ

ยกันด้วยเหตุผล

ต่างประเทศใช่ไหม
โดยเอ่ยชื่อ

แน่จริงมาเลย

อยากให้มีการเลือกตั้งอยากมติ การรับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
จะรับหรือไม่รับไม่มีใครมาห้ามเราได้
ตรงนี้เราไม่ต้องการ ขอให้ประชาชนมีความรู้เบื้องต้น
ไม่ใช่นักศึกษาออกมาแค่เนี้ยเป็นข่าวแล้วไอ้นิว
ประชาธิปไตยของพวกมันเหรอพาดิฉันไปเผามาแล้วราชประสงค์
ชาวนาอยุธยาเนี่ยอยากได้เงินกับเขาไปเผาไปอะไรมาหมดแล้วราชประสงค์
วันนี้เราต้องการให้บ้านเมืองสงบที่เราออกมา
เราต้องการให้บ้านเมืองสงบเดินหน้าต่อไป
จะรับหรือไม่รับถ้าเราไม่รับรัฐธรรมนูญ
ก็เป็นอันว่าโมฆะกันขึ้นไป รับหรือไม่รับมันอยู่ที่เรา
ถ้าไม่รับก็ให้ เป็นต่อไปเลย ขอแค่ตรงนี้
เราไม่ใช่มาสร้างกระแสอะไรเราต้องการให้บ้านเมืองสงบเราไม่
แก่ๆอย่างพวกเราเนี่ยที่ออกมาต้องการ สงบ ไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่ใช่เด็กมาร้องเพลงอะไรของมันแหล่เลยเนี่ย

เรากำลังจะยื่นหนังสือให้จตุพรพรหมพันธุ์
ศูนย์ปราบโกงเนี่ยปราบรับจำนำข้าวให้พวกเรามั่ง
รับจำนำข้าวเนี่ยใครรับผิดชอบ
รรับผิดชอบไม่ใช่ประชาชนตาดำๆ
รัฐบาลไหน ยางพารารัฐบาลไหน ฮะถามหน่อยสิ
ขอโทษเขายางพาราไม่มีราคาถามว่ารัฐบาลไหนล่ะ
มันเริ่มจากไหนทำไมไม่ดูที่ต้นเหตุ ฮะ โครงการโครงการไอ้ไอ้ยางพาราน่ะ
มาจากรัฐบาลไหน ฮะ โครงการ เอื้อฆาตกรก็เหมือนกันเอื้อฆาตกร
ใครทำปีที่แล้วใคร เขารับขี้นะตอนเนี้ยเขารับขี้ที่อีปูกับไอ้ทักษิณไอ้จังไรทำไว้ ไม่รู้กันบ้างเลยไงพวกมึงอะ โอ้โห
น้องกูจะให้ค่ามันพวกนี้เนี่ยให้ค่าไหนเงิน